ในรายการส่งท้ายปีที่ดูไบค่ะหลังจากแพ้คู่ปรับเก่าจากญี่ปุ่นค่ะ
รอบชิงชนะเลิศหญิงเดี่ยวค่ะน้องเมรัชนกอินทนนท์มือหกของโลกชาวไทย
ขึ้นนำอากาเนยามากุชิมือสองของโลกจากญี่ปุ่นไปก่อนในเกมแรกนะคะ
แต่ว่าปิดไม่ลงในเกมที่สามค่ะนำก่อนสิบแปดต่อสิบสี่
แต่ถูกอากาเนะแซงจนชนะไปสองต่อหนึ่งเกมนะคะ
สกอร์ทั้งหมดก็ สิบเจ็ดต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสอง และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า
ทำให้น้องเมย์ก็พลาดเข้าไปชิงอย่างน่าเสียดายสุดค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยเข้ารอบรองชนะเลิศได้สองครั้งนะคะ
ก็คือในปี สองพันสิบสอง และ สองพันสิบห้า
ซึ่งน้องเมย์ก็เคยเจอกับอากาเนะมาแล้วทั้งหมด สิบเจ็ด ครั้งด้วยกันค่ะ
ชนะได้เจ็ดครั้งแล้วก็แพ้ไปถึงสิบครั้งนะคะ
ปีนี้เจอกันหกครั้งน้องเมย์ชนะได้แค่สองครั้งแพ้ไปสี่ครั้งค่ะ
ซึ่งเกมเมื่อวานนี้น้องเมย์ก็ยอมรับนะคะว่าไปเล่นตามเกมของอากาเนะเองก็เลยทำให้แพ้ในที่สุดค่ะ ก็ วันนี้ก็เล่นได้ก็ถือว่าโอเคค่ะ แต่อาจจะช้าไปบ้างในช่วงปลายๆเกม เพราะว่าเราก็คิดว่าแบบ เราก็พยายามเล่นให้ใจเย็นที่สุด แต่ว่าการที่เราเล่นใจเย็นบางทีจนเขาเล่นเกมแล้วเราไปเล่นตามเกมเขาก็เลยทำให้แบบไปพลาดณจุดนี้ค่ะ ซึ่งอากาเนะยามากุชินะคะ
กับปุสลาสินทูค่ะมือสามของโลกชาวอินเดียที่เอาชนะเฉินยูเฟยนะคะมือแปดของโลกชาวจีนไปสองต่อศูนย์เกม ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้า ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด ค่ะซึ่งรอบชิงชนะเลิศนะคะก็จะแข่งวันนี้
ประมาณห้าโมงเย็นตามเวลาประเทศไทยค่ะ